ล่าสุดค่ะเจ้าตัวยอมรับว่าอยากให้เวลากับตัวเอง
และงานที่ทำมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องความรัก
แถมตอนนี้ยังห่วงชีวิตโสดอีกด้วยนะคะ
ถ้าเราแฮปปี้ขนาดนี้เราควรจะแบบทำงานเต็มที่ก่อนละกัน
แล้วว่าเมื่อไหร่รู้สึกว่ามันอยากมีจริง

ค่อยมีดีกว่าคุยกันมากกว่าว่าแบบ

เรารู้สึกว่าอยากใช้เวลาอยู่กับงาน

ก็เลยแบบมันก็เลยแบบไม่พอ

มันติดใจพี่ติดใจติดใจ

ถ้าเกิดมาเจอคนที่ใช่
ที่มันลงตัวกันอะไรมันก็คงจะโอเคแหละแต่ว่า

เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องแบบ

นี่เขาก็เป็นอดีตหวานใจของหนุ่มบอสนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาระหองระแหงกันมีข่าวคราวรักๆเลิกๆกันอยู่พักใหญ่ แต่คือตอนคู่นี้รักกันเนี่ยในอินสตาแกรม
แตกอยู่เหมือนกันเพราะว่าลงรูปคู่ลงรูปความหวานบ่อยนะคะ

ขอให้มีความรักครั้งใหม่ที่ดีก็แล้วกันนะคะ